ท่านผู้ชมครับก็งานเข้านะฮะร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซนะครับ
คือกำลังจะมีพิธีวิวากันอีกครั้งหนึ่งกับคุณการภรรยานะครับ
หลังจากที่ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
โพสต์ภาพภาพนี้นี่ฮะลักษณะเหมือนกับการล้อมวงเล่นไพ่ฮะมีเสกโลโซด้วยมีญาติญาติด้วยนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งสามีงอมแงมใช่ตัวจริงหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้
คนก็จะเห็นทั้งไพ่ทั้งเงินอะไรกองอยู่เนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วนะฮะมีคนทักเข้ามานะทีแรกก็ยังไม่มีการลบโพสต์ตอนหลังก็ลบไปนะครับ
คนวิจารณ์หนักเข้านะฮะคุณการก็ลบภาพไปแล้วนะครับ
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมีการจัดงานวันเกิดให้หลานอายุสิบสองก็มีการกินเลี้ยงกันเธอก็โพสต์ภาพที่ไม่สมควร
เป็นการหยอกโดยไม่รู้เรื่อง เพราะเป็นแค่การสันทนาการภายในครอบครัวมีแต่คนในครอบครัวแล้วก็แม่บ้าน
สาบานได้ไม่มีเจตนาอย่างอื่นจริงกราบขอโทษทุกคนที่ปล่อยภาพไม่สมควรออกไปด้วย
คิดไม่ถึงจริงเสียใจจริงนะแล้วก็มีลักษณะการโพสต์ต่อมาเหมือนกับขอโทษ
สามีเสกโลโซที่ว่าเธอทำเรื่องให้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ แต่ถึงแม้จะลบโพสต์ไป แต่มันก็เป็นเรื่องจนได้นะฮะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
และคนที่อยู่ในภาพมาพบในวันพรุ่งนี้นะคะ
เพื่อให้ถ้อยคำเพราะว่าเป็นการโพสต์ภาพเล่นการพนันนะคะ
เข้าในสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในโซเชียลมีเดียอย่างนี้ก็ต้องเรียกมาคุย
ก็เมื่อช่วงเย็นนะคะคุณการไปหาตำรวจเองเลยนะคะที่สนคันนายาว
เจ้าหน้าที่บอกว่าแค่เรียกมาให้ถ้อยคำก่อน
เพราะว่าคุณการเป็นคนโพสต์ก็ต้องคุยกับคุณการละเอียดหน่อย

ก็ต้องเรียกทั้งหมดนะคะคุณเสกด้วยนะคุณเสกโลโซก็ต้องมาด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีความผิดอะไรจริงก็จะแจ้งข้อกล่าวหากันภายหลัง
และคุณการเนี่ยนะตอนที่อยู่ในพื้นที่สอนอคณะยาวคือเช็คอิน
ลงโซเชียลอยู่ในสนคณะยาว นี่ไปแล้วนะฮะเมื่อเย็น
คุณการเนี่ยโพสต์โซเชียลอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่าคือคนไปตำหนิเธอเยอะกรณีที่โพสต์ภาพ
ลักษณะของการคล้ายกับการเล่นการพนันเนี่ยนะ
เธอก็เลยโพสต์โต้ตอบแต่เธอก็โพสต์แรง
เราขอแปลงคำหน่อยนะคะความหมายก็คือเหมือนกับ
อะไรนักหนาอย่ามาโลกสวยทำดีทำไมเงียบ
ทำอะไรแย่เนี่ยโดนด่าตลอดเลยอะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าอยู่สอนอคณะยาวอยากมาสัมภาษณ์ไหม
ก็ล่าสุดคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับ
โทรศัพท์คุยกับคุณการนะครับคุณการ
ภรรยาของเสกโลโซบอกว่าได้บอกกับตำรวจชี้แจงไปแล้วนะครับ
ที่โพสต์ไปเนี่ยไม่รู้จริงว่าผิดกฎหมาย
แล้วก็รีบมาหาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ยืนยันว่าเป็นแค่การเล่นเกมทายไพ่

แล้วก็เล่นเกมทายไพ่กันแค่สิบนาทีก็เลิก
เพราะว่าตอนนั้นมันตีสองแล้วตำรวจก็ได้ตักเตือน
แล้วก็ชี้แจงให้ทราบว่าทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ
แต่ทุกอย่างก็ถือว่าจบแล้วจากนี้ไปจะระมัดระวังมากขึ้น
นี่ฮะส่วนตัวเสกโลโซเองก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ประมาณอย่างนี้ ก็อ้างว่าเป็นสันทนาการภายในครอบครัว